คืออย่างนี้นะ คือไม่อยากให้พูดกัน เดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจกันใหญ่อะไรคือ วี ไอ พี ไม่ วี ไอ พี นะ
ถ้าเป็นระดับสูงอะนะที่มานะอย่างเช่น
มาระยะเวลาอันสั้นเนี่ยทางผบทบมาใช่ไหม
คือที่เข้ามาครั้งนี้เขาเข้ามาทุกอย่างถูกต้องหมด
จะที่มาขออนุญาตขออนุมัติใบ ร
รองแพทย์มันจะหมด แต่ข้อสำคัญคือไปเข้าในโรงแรมซึ่งโรงแรมคุมไม่ได้
อันนี้ก็ต้องหามาตรการแก้ไขกันต่อไปใช่ไหมว่าจะต้องคุมให้ได้ โรง
แรมที่เข้าไปพักเนี่ยจะต้องขึ้นบัญชีรายชื่อของเราใช่ไหมแล้วก็
มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงไปดูแลไม่ให้ออกจากโรงแรม
ทำนองเนี้ยนะเพราะฉะนั้นมันเป็น
ตามมาเยอะนะซึ่งสบคต้องพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะจ๊ะ ทั้งนี้เพื่อให้ตอบโจทย์
ความปลอดภัยกับพวกเรานะ วันนี้ก็อยากจะกลับเรียนว่า อืม เราทำมาถึงวันนี้ได้นะ ที่เราจะ ถ้า
ได้อยู่แล้ว งั้นคำว่า วี ไอ พี เนี่ยอย่าไปเรียก วี ไอ พี นะ ต้องเรียกว่า มันมีสำคัญคือคณะทูตใช่ไหม หรือนักธุรกิจที่มาลงทุนประเทศ
เราใช่ไหมมันมีข้อยกเว้นมีมาตรการอยู่แต่จะต้องอยู่ในกรอบที่เรากำหนดใช่ไหมบางทีมันก็หลุดรอดไปบ้างคนมันจำนวนมากอะนะแต่
แก้ไขทั้งหมดนะวันนี้ก็ทางสบคมาชี้แจงเพิ่มเติมไป
แล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นไม่มี วี ไอ พี อะนะ อันนั้นคือไปเรียกว่าแขกรัฐบาลใช่ไหม อะไรที่เกิดประโยชน์สูงสุดกับรัฐบาลในเรื่องของ
โอเคไหมเห็นไหม นายกคะวันนี้ที่สบคแถลงเรื่องอ่ามันจะมีแผนที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยว เศรษฐกิจของจังหวัดระยองนี่จะต้องอ่ามีความเห็นชอบของสบคชุดใหญ่อีกรอบนึงไหมคะหรือว่าอืม ก็ต้องเห็นสิหมายว่าต้องดูก่อน
นะคือถ้าเรามองว่ามันจริงๆแล้วมันกระทบทั้งหมดแต่แล้วทุก

คตรวจอะไรต่างๆออกมาซึ่งผลการตรวจโรคออกมาก็โอเคแหละ นะแต่เรื่องนั้นเดี๋ยว
หารือกันอีกทีนะจ๊ะว่าจะยังไงกันต่อไปหามาตรการว่าจะทำยังไง